มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะ ยิงกันในโรงเรียนพลาธิการทหารเรือที่ถนนสรรพวุฒิเขตบางนาเนี่ยแหละค่ะ
ยิงกันเนี่ยนะคนที่ยิงเนี่ยเป็นจ่าเอก เอาปืนยิงเรือโท แล้วยิงไปโอ้โห
กลางโรงอาหารครับควบคุมตัวคนยิงได้เขาบอกว่าก็คนที่ถูกยิงอะ
เคยทำคุณสัยใส่เขาอยู่ดีเหมือนเอาอะไรก็ไม่รู้มาทารถเขา
ตอนเขากินก็เหมือนเอาอะไรใส่เข้าไปในของกินเขาก็ไม่รู้
เนี่ยค่ะแล้วก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องของค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอะไรด้วย
แล้วไปยิงเขาแบบเนี้ย กระหน่ำยิงห้านัดตายคาโรงอาหารของโรงเรียนพลาธิการเลยนะคะ
ตำรวจสนบังนาได้รับแจ้งเหตุค่ะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในโรงเรียนพลาธิการทหารเรือเขตบางนา
ก็ไปตรวจสอบนะคะ ในห้องกินข้าวเลยในโรงอาหารเลยเจ้าหน้าที่ก็กั้นไม่ให้คนเข้าไป
เดี๋ยวดูที่หน้าต่างนะคะมีรูกระสุนด้วยสองรู นี่รูกระสุนแบบนี้ค่ะ
ส่วนด้านในเจอศพคนที่ถูกยิงค่ะ
เรือโทสันติชมไม้
สภาพคือนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่เลยนะคะ
ถูกยิงตามตัวหลายจุดเลย

เพื่อเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
นำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลจุลาลงกร
คนก่อเหตุอย่างที่บอกว่าเป็นจ่าเอก
จ่าเอกวุฒิไกรรอดสวัสดิ์
ตอนแรกเนี่ยพอยิงเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์ไป

ไปมอบตัวกับตำรวจที่สพสำรงเหนือ
ตำรวจสนบางนาก็ไปรับตัว
ดำเนินคดีต่อในพื้นที่ที่เป็นท้องที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะ

เรือโทสันติผู้ตายเนี่ยค่ะ
เขาก็นั่งกินข้าวอยู่ในห้อง
จ่าเอกวุฒิไกรคนก่อเหตุ
เดินมาที่หน้าต่างตรงที่ผู้ตายนั่งอยู่นะคะ
แล้วเอาปืนที่เตรียมมานี่ยิงทะลุหน้าต่างแบบนี้ค่ะ

ปืนซิกซาวเออร์เก้ามมนะคะยิงทะลุเข้าไปสองนัด
เรือโทสันติตกเก้าอี้คว่ำลงไปกับพื้นนะคะ จ่าเอกวุฒิไกรยังไม่หยุดค่ะ
เดินอ้อมเข้าไป ทางประตูไปดูซิว่าที่ยิงไปสองนัดอะตายหรือยัง
แล้วก็เอาปืนกระบอกเดิมยิงซ้ำอีกสามนัดรวมแล้วห้านัดนะคะ
ยิงเสร็จวิ่งออกไปขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแต่ไม่ได้หนีไปไหน
ไปมอบตัวกับตำรวจเอาปืนของกลางไปด้วย
กระสุนปืนห้านัดที่จ่าเอกวุฒิไกรจ่อยิงเนี่ยค่ะ
กระสุนเข้าหัวสองนัดเข้าไปที่ตัวอีกสามนัดนะคะ ครับ
ก็เลยเสียชีวิตคาที่เนี่ยค่ะ
จ่าเอกวุฒิไกรพอไปมอบตัวกับตำรวจเขาให้การกับตำรวจแบบนี้นะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้สักประมาณสี่เดือน
รู้สึกว่าถูกผู้ตายอะ เล่นของ
เล่นของทางศัยศาสตร์ใส่ เอาน้ำมันอะไรก็ไม่รู้ไปทาที่รถ
เอายามาใส่ในอาหารพอกินเข้าไปเนี่ยนะนอนไม่หลับเลย
ขับรถทีไรหน้ามืดตลอด
โทสันติเนี่ยทำของใส่แน่แล้วก็ชอบแกล้งด้วย
เวลาส่งตัวไปราชการข้างนอกอะค่ะก็จะให้เงินค่าเบี้ยเลี้ยง
แต่ผู้ตายก็ไม่ให้ไป ไม่ยอมให้ไป
ไปทำงานข้างนอกไม่อยากจะให้เขาได้เบี้ยเลี้ยงเหมือนกับถูกแกล้งอะ
ให้คนอื่นภัยแทนตลอดก็เลยเครียดเขาอ้างว่าเขาเครียดสะสม
คือเรือโทสันติเนี่ยเป็นหัวหน้างานของเขาเป็นหัวหน้ากองบริการกองพลาธิการ
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยหาว่าเขาเนี่ยไม่ยอมใช้งานไปข้างนอกที่จะได้เบี้ยเลี้ยงเลย
ใช่เพราะว่าถ้าไปข้างนอกจะได้เบี้ยเลี้ยงทุกครั้ง
แต่ว่าแกล้งให้คนอื่นไปทำงานข้างนอกแทนตลอด
ตัวเองก็อดเบี้ยเลี้ยงตลอดแล้วก็มาทำคุณสัยใส่ด้วย
โมงวันนี้ก็เลยไปดูที่ห้องทำงานว่ามาทำงานหรือยัง
ปรากฏว่าผู้ตายมาเก้าโมงแปดโมงไปดูที่ห้องทำงานยังไม่เจอ
เขามาเก้าโมงก็เลยย้อนกลับไปห้องพักแฟลตข้าราชการทหารเรือ
แล้วก็ย้อนกลับมาอีกทีที่โรงอาหารอ้าวนั่งอยู่ในโรงอาหาร
เอาปืนที่พกมายิงใส่แบบนี้เลยนะคะ
ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะนี่ค่ะ
วันนี้ลูกน้องของเรือโทสันติผู้ตาย
ก็เอาอาหารเอาเครื่องดื่มไปเส้นไหว้ที่โต๊ะอาหาร
หนึ่งในลูกน้องบอกแบบนี้ค่ะ
ว่าจริงแล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่มีวี่แววที่จะมาก่อเหตุแบบนี้เลยนะคะ
ก็ดูเหมือนคนทั่วไปอัธยาศัยดี
ยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งในเรื่องของการทำงานแน่นอนทุกคนไม่มี
ใครถูกกลั่นแกล้ง แล้วที่คนก่อเหตุอ้างว่าถูกทำคุณสัยอะไรเนี่ยนะ
ตัวลูกน้องของผู้ตายเขาบอกว่าไม่จริงหรอกจริงแล้วอะคนก่อเหตุนั่นแหละ
กินยาอะไรก็ไม่รู้คาดว่าเป็นยารักษาโรคซึมเศร้า
แล้วบางครั้งผู้ก่อเหตุก็เอาน้ำมันมาทาแขนเพื่อนร่วมงาน
ไม่ได้มีใครเอาน้ำมันไปทารถคนก่อเหตุคนก่อเหตุนี่แหละเอาน้ำมันไปทาเพื่อน
แต่เพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจว่ามันคืออะไร
ส่วนที่พักของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะที่แฟลตเนี่ยนะคะ
ผู้ก่อเหตุเขาก็ปกติแล้วเนี่ยคนที่เขาอยู่แฟลต์เดียวกัน
เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไหว้ทักทายกันเป็นปกติ
เพื่อนบ้านที่อยู่แฟลต์เดียวกันบอกว่าตกใจมาก
ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
คือไม่มีใครรู้สาเหตุว่าอยู่ดีทำไมถึงคิดแบบนี้
คิดว่าถูกแกล้งคิดว่าถูกทำคุณสัย

เจ้าของคดีก็คือตำรวจสนบางนานะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวคนก่อเหตุ
ฝากขังที่สารทหารก่อนในช่วงเช้าค่ะ
ข้อหาก็คือใช้ปืนฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตาย